บทบาทของคุณแม่ยุคใหม่ต่างจากเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะในความคิดของเรานะ
การที่เราจะ balance ชีวิตของเราให้ได้ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับที่เราอิงไลฟ์สไตล์เราให้เข้ากับสามอ
สามอที่พูดก็คือ อาหารอารมณ์ การออกกำลังกาย มันสำคัญครอบคลุมไปหมด
เริ่มจากที่หลังคลอดน้องจีนนะคะต้องมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด
คุณหมอก็แนะนำว่าให้ลองหากิจกรรมที่ทำให้เราผ่อนคลายมีความสุข
เราก็เริ่มเขียนไดอารี่วาดการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะสมมาเรื่อย
แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราเล่น Facebook แล้วเราไม่ได้เจอเพจที่เราชอบ
พี่เหว่งก็เลยบอกว่างั้นตุ๊กก็ทำเองสิ
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงหลังจากมีลูกก็คือ
ก่อนมีลูกอะเราโฟกัสแต่การทำงานหาเงิน
เสาร์ที่เราก็ทำงาน เราทำงาน เจ็ด วัน
แต่พอมีลูกปุ๊บต้องเลี้ยงลูกเป็นหลัก
สิ่งที่เรารู้สึกก็คือเราเราไม่ได้ plan ว่ามันจะเกิดขึ้น
เพราะเราไม่ได้คิดล่วงหน้าว่า เฮ้ยชีวิตมันต้องมันจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยนะ
แต่ว่าพอเรามีลูกมาสักระยะค่ะ
เรารู้สึกว่าเขาอะไม่ได้ทำให้เราชีวิตเราเปลี่ยนหรอก
แต่เขาควรจะได้แม่ที่มีเวลาเขามากกว่านี้
คนเป็นแม่ต้องดูแลตัวเองไงให้มีพลังในการเลี้ยงลูก
อย่างแรกคือต้องนอนเยอะๆค่ะ จะช่วยให้เราไม่หงุดหงิด
แต่ถ้านอนเยอะไม่ได้จริงๆ ก็พยายามนอนพร้อมลูก
เราเคยตั้งเป้าว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงเขามีความสุข
ซึ่งพอมาจนวันนี้ที่แบบเป็นแม่มาแปดปีอย่างเงี้ย
เลี้ยงยังไงให้เขารู้สึกว่าในวันที่เขาทุกข์มากๆเขามีเรา
ที่สำคัญก็เราก็จะดูแลเรื่องอาหารการกิน
คืออาหารการกินที่ดีเนี่ยก็ช่วยเขาได้เหมือนกัน
แล้วก็การออกกำลังกายก็ช่วย
อย่างเคสของจินเนี่ยกินยากมาก
แสดงว่าการที่เขาจะได้อาหารครบห้าหมู่มันยาก
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะให้ลูกได้ทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนเนี่ย
เราก็ต้องสังเกตว่าเขาชอบอะไรเรามาประยุกต์อย่างนั้น
เป็นอาหารให้ครบห้าหมู่กับเขา
เมนูกลางวันวันนี้นะคะ ตุ๊กจะทำซุปมักกะโรนีให้จินเขาทาน
เพราะว่าเป็นเมนูโปรดของเขาเลย
เดี๋ยวตุ๊กจะหั่นพวกแครอทแล้วก็บรอกโคลีนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ตุ๊กก็จะใส่เนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีนลงไป
ที่ตุ๊กใส่ใจเรื่องอาหารการกินของคนในบ้านเป็นพิเศษเนี่ย
ก็เพราะว่าอาหารที่ดีมีประโยชน์
จะช่วยให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยค่ะ

กินอาหารที่มีแคลเซียม แล้วก็มีผักมากขึ้น
ในเมนูนี้นะคะก็จะได้อาหารครบเลย
ทั้งโปรตีน ผัก แล้วก็คาร์โบไฮเดรต
อาหารอารมณ์การออกกำลังกาย

ถ้าเขากินอาหารที่ครบแล้วก็มีประโยชน์เนี่ย
เขาจะมีแรงทำกิจกรรมต่างๆได้

เราก็ต้องกินเป็นตัวอย่างก่อน

เห็นชัดเจนมากๆว่าอารมณ์เขาไม่โอเค
แล้วพอเรามาปรับเป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์
ชัดเจนว่าสุขภาพจิตเขาดีขึ้น
อารมณ์ดี แล้วก็ทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างไม่ได้เหนื่อยค่ะ
อย่างสมมติเราไป outdoor เยอะๆเนี่ย

เพราะเขามีอาหารที่ส่งเสริม

อาหารหล่อเลี้ยงร่างกายให้แข็งแรงอะให้มีพลัง
ถ้าตามหลักไลฟ์สไตล์ของตุ๊กเนี่ย
วิธีที่เราดูแลตัวเองในการออกกำลังกายนี่มันน้อยมาก
เพราะเราทำงานเยอะมาก เลี้ยงลูกด้วย

เราจะปรับไลฟ์สไตล์ของเรายังไงให้มีการออกกำลังกายอยู่ในนั้น

ทำยังไงให้มันได้เหงื่อมันได้ออกกำลังกายอะ
หรือไม่ตื่นเช้ามามันมีช่วงแกลบเล็กๆก่อนแปรงฟัน

หรือไม่ก็แทนที่จะ

เวลาไปรับไปส่งลูกก็เดินหน่อย

เราก็ไม่ยัดเยียดตรงนั้น

อันนี้เรนนี่ก็จะเล่นด้วย

เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่ผาดโผน
เป็นกีฬาสบายๆ เหมาะกับไลฟ์สไตล์บ้าน

ก็จะเน้นการออกกำลังกายตามสไตล์ที่ลูกๆชอบเนี่ยค่ะ
ปุ๊กมองว่าทั้งอาหารและการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องอารมณ์
ตุ๊กจะมีหลักการที่ว่าถ้าวันไหนที่เราไม่ดี

เราก็หากิจกรรมที่ทำได้ร่วมกันและอารมณ์ดีขึ้น
ถ้าเราจบวันด้วยอารมณ์ที่ดีพร้อมกัน
อารมณ์ที่ดีของแม่สำคัญต่อการเลี้ยงลูกตรงที่
ถ้าแม่อารมณ์สดชื่นแจ่มใส
แล้วก็ใจเย็นหรือว่าไม่ได้เครียดเนี่ย
เขาก็จะอารมณ์ดีอะแม่อารมณ์ดีลูกอารมณ์ดีสดชื่นแล้วก็

แต่ถ้าแม่อารมณ์โอเคเนี่ย
มันไม่ใช่ว่าร้อนกับร้อนมาปะทะกัน

แม่เป็นหลักของลูก ในเรื่องอารมณ์ด้วย I'm gonna read here. Don't eat a book. I'm gonna read here.

จริงๆแล้วมันมาจากเราได้กินอาหารที่เราชอบนะ

เราแบบ ให้รางวัลตัวเองในการกินของที่ดีกับร่างกายอะ

เราอารมณ์ดีเพราะว่าสามีทำให้เราอารมณ์ดี

แสดงว่าคนที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดก็คือสามีของเรา
บทบาทของคุณแม่ยุคใหม่ต่างจากเมื่อก่อนค่อนข้างเยอะในความคิดของเรานะ
การที่เราจะ balance ชีวิตของเราให้ได้ดีเนี่ย
ทุกครอบครัวค่ะเจอความท้าทายในการเลี้ยงลูกเนี่ยไม่เหมือนกันหรอก
ชอบแบบไหนก็ทำสามอสไตล์นั้นได้เลยนะคะ
ก็จะมีอาหาร อารมณ์ ออกกำลังกาย
แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยจะเป็นพลังให้เรามีสุขภาพที่ดี

ทั้งในวันนี้และต่อไปในอนาคตแบบยั่งยืนด้วยค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป